จากฟุตบอลนะครับไปดูเรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
โดยสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยจัดประชุมใหญ่ในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ก็มีหลายวาระที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยนายสมพรใช้บางอย่างครับ
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
วาระสำคัญคือการชี้แจงเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารสมาคมและชี้แจงงบประมาณในปีที่ผ่านมา
และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือการจัดหาช่วงเวลาของการแข่งขันวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ
ก็คือฤดูการใหม่คือเดิมทีเนี่ยวอเล็กบอลไทยแลนดลีกจะจัดแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงมีนาคม
แต่ว่าในปีนี้นั้นติดการแข่งขัน สอง รายการสำคัญก็คือซีเกมที่ฟิลิปปินส์ในเดือนธันวาคม และคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ โซนทวีปเอเชียในเดือนมกราคม ก็จำเป็นต้องหาช่วงเวลาที่เหมาะสม
โดยทางนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็ยินดีที่จะรับฟังทุกข้อเสนอของสโมสรสมาชิกนะครับ
นอกจากนั้นครับเรืออากาศโทชานฤทธิ์วงประเสริฐนะครับ
รองประธานและเลขาธิการสาพันธ์วอเล็กบอลเอเชียเปิดเผยว่า
ทีมชายนะครับก็ขอสละสิทธิ์โคต้าไปแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า ที่ไต้หวันในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก เมษายน
เนื่องจากไม่พร้อมในด้านงบประมาณและการเตรียมทีม
ดังนั้นสิทธิ์จะตกไปอยู่ที่อันดับที่สองและอันดับที่สาม
แต่ถ้าหากว่าทั้งอันดับสองและอันดับสามไม่พร้อมจริงเนี่ย
ก็จะต้องส่งทีมไปแข่งขันในนามสมาคมก็อาจจะเป็นทีมชายชุดใหญ่หรือชุด ยู ยี่สิบสาม นั่นเองครับ ปีหน้าเป็นต้นไปค่อนข้างชัดเจนนะครับคือถ้าสโมสรจะไม่ไปแล้วให้สมาคมจัดทีมไปเองเนี่ย
ผมว่าสมาคมก็พร้อมนะฮะเพราะว่ามันก็เท่ากับเตรียมทีมชาติไปด้วย
เพราะเป็นการเตรียมต้นปีนะครับทั้งทีมชายทีมหญิงนะฮะ
แต่ถ้าหากว่าจะไปเนี่ยก็ต้องพูดกันให้ชัดเจนนะครับ
เพราะว่า ถ้ามาแจ้ง ขณะนี้มันอีกแค่หนึ่งเดือนจะแข่งอยู่แล้วนะครับ
มันเป็นเรื่องลำบากนะฮะที่เราจะกลับตัวนะครับนะ